ไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับ
สามีภรรยาคู่นี้ใจบุญนะครับ
เลี้ยงมาเลี้ยงแมวกว่าแปดสิบตัว

อยากจะให้คนไปช่วยเหลือแล้วครับ
โอ้นี่ออก
กัดเหรอ สรคหกศูนย์ห้าบางพลี
มีกี่ตัวเนี่ย อืม

อืม โอ้โห โดนตักน้ำไม่ได้ล้างสองวัน อืม

คุณบินบรรลือฤทธิ์ได้รับการติดต่อ
ขอความช่วยเหลือจากสามีภรรยาคู่นี้
คือมีอาชีพขายผลไม้อยู่อ่อนนุษย์เจ็ดสิบนะ

เลี้ยงสุนัขจรตามริมถนนใช่ไหม
วันหนึ่งมีแมวสองตัวมันกระโดดขึ้นมาบนรถ

ต่อมาชาวบ้านคนอื่นเอาแมวมาให้เลี้ยงอีก
รับไปรับมาเลี้ยงไปเลี้ยงมา
แมวกว่าแปดสิบตัวคุณผู้ชมคุณวราพร

ให้ทีมงานซื้ออาหารแมวไปมอบให้สองกระสอบก่อน

ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ

ก็ไปเจอหมาแล้วก็แมวเนี่ยนะครับ
อยู่รวมกันร้อยกว่าตัวฮะนะครับ

บอกว่าโอ้โหตั้งแต่ช่วงโควิดรายได้มันลดอะนะ
แล้วนี่ยังค้างค่าเช่าบ้านมาปีกว่าแล้ว
ทุกวันนี้โดนตัดน้ำโดนตัดไฟ

มันสร้างความรำคาญและรบกวนเพื่อนบ้านทั้งกลิ่นทั้งเสียง
เขาก็เข้าใจแหละว่าเพื่อนบ้านเดือดร้อน
หลังจากนี้หวังว่าจะไปเช่าที่ดินเปล่าในซอยพัฒนาการ เก้าสิบ
จะย้ายแมวย้ายหมาไปอยู่ที่นั่นให้หมด
แต่ก็ติดปัญหาอีกไม่มีเงินทุนสร้างกรงให้แมว
ก็อยากจะให้ผู้ใจบุญมาช่วยเหลือด้วยครับ

คือตอนนี้ที่ใหม่ที่ผมไปไปทำไว้เนี่ย กรงมันไม่เสร็จ
เพียงแต่ว่าช่วงช่วงเนี้ย สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี้ย
แมวผมจะอดสองวันสามวันกินมื้อนึง
กินก็กินแค่แบบกินแค่ปิดท้องไม่กินอิ่ม
ก็คือเบื้องต้นอาหารอาหารแมวอาหารหมา

มันก็ดำเนินการไปได้เยอะแต่มันก็ยังไม่แล้วเสร็จ
เมื่อวานพี่บินก็ช่วยมา ครับ
ก็กะว่าจะเร่งให้เสร็จแต่ถ้าไม่เสร็จอะไรนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแจ้งอีกทีหนึ่งว่ามันขาดอะไร อยากให้ช่วยยังไง นี่แหละครับถ้าใครใจบุญหรือว่ามีช่องทางในการช่วยเหลือก็ติดต่อไปได้นะครับ